เมื่อวานนี้นะคะก็คือไปถ่ายเอ็มวี

ว่าเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นตอนเช้า

นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะคอนเซปต์ว่าเหมือนบี้ร้องชิลแต่ feel ขนลุกค่ะ
พี่บี้นะคะก็ส่งคลิปมาบอกเราด้วยนะคะว่าเมื่อคืนเป็นยังไง
แล้วเพลงจะได้ฟังตอนไหนจัดไปเลยค่ะบี้สุกริตจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆไทยรัฐทุกคนนะครับ
วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของผมนะครับ
ชื่อว่าเพลงก่อนเช้านะครับ
แต่นี้เล่าเรื่องถึงหนึ่งก็ว่า ก่อนที่พระที่จะขึ้นเนี่ย
คุณรู้ตัวไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณก่อนเวลาเช้า
ในกองถ่าย เอ็ม วี วันนี้เนี่ยก็คิดว่าตรงตามคอนเซ็ปต์เพลงแน่นอน
เราจะถ่ายกันถึง ตีสามตีสี่ก่อนเช้าแน่นอน

แล้วก็ ใช่แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะ จะมาบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยตัวเป็นๆใช่นะคะ ใช่เนาะที่พี่บี้ comeback
รอกรี๊ดก็ได้กับพี่ๆก่อนเช้าส่วนก่อนเช้าของเราทำก็คือหาวแล้วก็ขี้เกียจ ก่อนเช้าดิฉันปิดนาฬิกาปลุกประมาณสิบรอบ เมาจริงๆค่ะ